มีด้วยเหรอคะเสพยาบ้ารักษาเบาหวาน
มันเป็นข้ออ้างเป็นข้ออ้างของพ่อลูกคู่นี้ที่มหาสารคาม
ที่เจ้าหน้าที่บุกไปจับค่ะเพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าที่บ้านหลังเนี้ย
ลักลอบเสพยาเสพติดกันพอไปตรวจค้นมียาเสพติดจริง
ตอนแรกตัวคุณพ่อก็เหมือนจะเดินได้แต่พอตำรวจไปเอาไม้เท้ามาเลย
ประคองเลยบอกเป็นเบาหวานนะคะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง
จังหวัดมหาสารคามไปตรวจนะคะบ้านหลังนี้อยู่ในตำบลขามป้อม
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม รู้มาว่าลักลอบเสพยากัน
เป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นด้วยสองพ่อลูกเจ้าของบ้านเดินออกมา
ก็คือนายจิตจำลองอายุห้าสิบห้าก็คือพ่อนะคะ ส่วนลูกชายคือนายอมรเทพครับ
อายุยี่สิบเอ็ดตัวคุณพ่อเนี่ยตอนแรกก็เดินได้
พอตำรวจไปเจ้าหน้าที่ไปเข่าอ่อนต้องใช้ไม้ค้ำยันแบบนี้ ครับ
แล้วบอกเป็นเบาหวานนี่ต้องใช้ไม้ค้ำอืม
เจ้าหน้าที่ก็ก็เห็นใจนะไม้ค้ำก็ไม้ค้ำแล้วก็อ้างอีกว่า
ที่เสพยาบ้าต้องรักษาเบาหวาน แต่พอไปค้นในห้องนอนค่ะ โอ้โห
เจอยาบ้านะคะก็สารภาพว่าเพิ่งซื้อมาสิบเม็ดห้าร้อย
เม็ดละกี่บาทน้องคิง เม็ดละประมาณห้าสิบบาทเองนะ
สิบเม็ดห้าร้อยอะ เสพไปแล้วสี่เหลืออีกหกเม็ด
เจ้าหน้าที่บอกจริงเหรอเหลือหกเม็ดจริงเหรอขอค้นเพิ่มหน่อย อืม
ไปเจอเพิ่มอีกสามเม็ด โอ้โหไปเจออีกสาม
พ่อบอกเอ้าเจอได้ยังไงเนี่ยเราหากันอยู่ตั้งนานไอ้สามเม็ดเนี่ย
เจอเฉยเลยเจ้าหน้าที่มาถึงเจอเฉยเลย ส่วนห้องลูกชายค่ะ
ทำเป็นหลับ เจ้าหน้าที่บอกไม่หลับหรอกดูก็รู้ทำเป็นหลับนะคะ
โอ้โห ก็ลุกขึ้นมาให้ตรวจแบบนี้ค่ะ

อืมทีมงานของเราบอกแปลกดีเนาะ ใส่แมสนอน ใส่แมสนอน เสื้อกันหนาวแล้วห่มผ้าอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โหเป็นคนขี้หนาวมากกลัวโควิดมากด้วย
ใส่กางเกงยีนใส่กางเกงขายาวนอน โอ้โห เนียนไหมเนี่ย
สุดท้ายโดนตรวจค้นนะคะห้องนอนลูกชายเนี่ยเจอยาบ้าเพิ่มอีกเจ็ดเมตรค่ะ
มีปืนอีกหนึ่งกระบอกค่ะเป็นปืนยาวนะคะ
ก็นำตัวสองพ่อลูกส่งตำรวจสพวาปีปฐุมเพื่อดำเนินคดีค่ะ

เป็นคำกล่าวอ้างเท่านั้นแหละค่ะ ครับผมส่วนเหตุ